เรื่องว่าการเลือกตั้งปี หกสอง กับ หกหก มันมีความแตกต่างกันหลายอย่างในเรื่องบริบทในเรื่องอะไร

ก็กรกตเขาชุดเดิมทุกคนพูดประโยคนี้
อาจารย์ว่าการที่กรกตเป็นชุดเดิมเนี่ย
มันเป็นผลยังไงกับการเลือกตั้งครั้งนี้ไหมคะ?

ผมคิดว่าเรื่องสำคัญเนี่ยคงเป็นเรื่องของการที่ท่านมีความยึดโยงอะ อ่า

คือคือยึดโยงกับทางทางคสช.
เพราะว่าเนื่องจากว่ามาจากการรัฐมนูล สองห้าหกศูนย์
ซึ่งมาหลังจากการรัฐประหาร นะครับ
แล้วก็ท่านก็มาจากสนชกับสวซึ่งมาจากคสช เขาเลือกไว้ ค่ะ
นะครับถ้าหากว่าพลเอกประยุทธ์ท่านไม่ ไม่ลงเลือกตั้งนะ
ปัญหาเรื่องความรู้สึกของคนก็จะน้อย
แต่พอท่านลงเลือกตั้งด้วยเนี่ยมันก็เลยเกิดคำถามว่า
ว่าท่านจะสามารถมีความเที่ยงธรรมได้ขนาดไหน
คือท่านลงเลือกตั้งโดยที่มีกรกตชุดที่ท่านแต่งตั้งมา
ใช่ ใช่มันมีคือเรียกว่ามันมีความรู้สึกไม่แน่ใจตั้งแต่ต้น คสช
ทีนี้พอไม่แน่ใจปุ๊บเนี่ยทำผิดนิดผิดหน่อย
หรือมีเรื่องที่ชวนสงสัยก็จะ สันนิษฐานทันทีว่านี่ช่วย อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อาจจะไม่ใช่แค่ความรู้สึกอย่างเดียวเนอะอาจารย์ปริญญาเนอะ
เพราะว่าผลงานการทำงานของกกต หน่อยไหมคะ อ๋อคุณ มิ้วหมายความว่ามันมากกว่าแค่ความรู้สึกใช่ไหม
มันมากกว่าแค่ความรู้สึกที่ส่งผลอย่างนี้ค่ะ
ในคราวที่แล้วเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องสูตรคำนวณ ค่ะ
พอดีก็ต้องโทษว่าไอ้ตัวกฎหมายลูกของเราเนี่ย

เพราะสสแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยมี ร้อยห้าสิบ
ครับ แต่ตอนหารมันหารห้าร้อย
นึกออกไหมฮะในการคำนวณอะมันก็ซับซ้อนอยู่แล้ว
แต่ดันไปทำให้คำนวณได้มากกว่าหนึ่งวิธี
แล้วกรกตท่านไปเลือกวิธีที่ประโยชน์มันตกกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
และเป็นที่มาของการมีรัฐบาลสี่ปีที่ผ่านมา
อันนี้พูดอ้อมๆหน่อยแต่ว่าคนรู้สึกแบบว่าเอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่า
ส่วนในคราวนี้ผมว่าสูตรคำนวณเนี่ยไม่ยุ่งละ
เพราะมีสสบัญชีร้อยร้อยหนึ่งก็หารร้อยหนึ่ง

ซึ่งอันนี้ไม่ต่างกันนะครับกับเมื่อสี่ปีก่อน

แต่ว่า สี่ ปีก่อนตอนเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย

สมมุติผมไป กรุงเทพเขตสาม
เพื่อจะเลือกตั้งที่สุราธานีเขตหนึ่ง
เดินเข้าไปปั๊บมันก็จะมีสี่ร้อยหีบให้เรา ให้เราหย่อนอืม

นะครับก็เลยกลายเป็นว่าไอ้หนึ่งหีบเนี่ย
มันรวมกันประมาณ ห้า เขต สิบ เขต

ไว้ง่ายคือ บัตรที่ไม่มี ไม่มีชื่อ ของเขตเลือกตั้ง

ถ้าซองของท่านเนี่ยไม่โหล นะครับ ค่ะ

สมมุติว่ารับบัตรเลือกตั้งพับเราก็รับซองมาด้วย ค่ะ

ทีนี้ปรากฏว่าปรากฏว่าบัตรก็โหล

แล้วการจ่าหน้าซองมันทำเป็นให้เกิดปัญหา

เขาเรียกว่าซองสสห้าทับสอง
สจุดสจุดห้าทับสองอย่าง

ใช่ค่ะก็จะมีเรียนประธานกรรมการการเลือกตั้ง

จังหวัดจุดจุดจุด เขตจุดจุดจุด ช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างห้าช่อง ค่ะ
มันมีปัญหาในช่วงของการเลือกตั้งล่วงหน้านิดนึงค่ะ

แล้วก็ปรากฏว่าที่บ้านผมที่ต้องส่งกลับไป

แต่ปรากฏว่าพอรับซองมาจากกรรมการจำหน่วยเลือกตั้ง

เราก็เข้าใจว่าเขาใส่รหัสไปรษณีย์ผิด
เพราะ โดยสามัญสำนึกเนี่ยไม่มีการเขียนบอกว่ามันคือรหัสอะไร ค่ะ
เห็นห้าช่องเราก็นึกว่ารหัสไปรษณีย์นะครับ

ก็ได้รับคำชี้แจงว่านี่คือรหัสเขตเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องเขียนอธิบาย
เพราะว่าเราจะเห็นได้เลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายหน่วยเลือกตั้ง
คือคณะกรรมการจำนวนเลือกตั้งเองก็เข้าใจผิดแล้วไปกรอกผิด
ก็เลยทำให้บัตรเหล่านี้หลายใบก็ส่งไปผิดทิศผิดทาง
และจริงครั้งนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะที่กกตถูกตั้งคำถาม
อันนี้จริงเนี่ยชุดนี้ถูกตั้งคำถามตั้งแต่การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
เมื่อกี้ที่อาจารย์ปริญญาพูดถึงเรื่องสูตรคิดคำนวณก็ดี

แล้วก็พอถึงจุดหนึ่งกลายเป็นว่าท้ายสุด
กกต.ก็ถูกหยิบโยงเข้ามาเป็นประเด็นทางการเมือง
นะเพราะครั้งนี้เรื่องความไม่เชื่อมั่นมันยังคงอยู่
แล้วก็เรื่องความเปิดเผยโปร่งใสตรวจสอบได้ก็ถูกตั้งคำถามด้วย
ถึงเรื่องของที่มาต่างๆเหมือนที่เราคุยเมื่อสักครู่ครับว่า

นั่นคือที่มาองค์กรอิสระต่างๆ รวมไปถึงกกตด้วย
คือส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่าคนอาจจะมองว่า
ช่วงก่อนที่จะมีวันเลือกตั้งล่วงหน้ากันเนี่ย
เราก็ได้ยินข่าวว่ากรกต ทั้งเจ็ดท่าน ไปดูงานที่ต่างประเทศ
มีประเทศไหนทำแบบนี้ไหมเนี่ย
ไปทั้งเจ็ดท่านเลยนะฮะในช่วงเวลานั้นน่ะ

เขาบอกเขาสลับกันไปพี่อุ๋ยสลับกันไปเหลื่อมเหลื่อมเวลา ต้องใช้คำนี้สลับกันไปเหลื่อมเหลื่อมเวลากัน ไปดูหลายๆที่ ช่วงระหว่าง สี่ ถึง ยี่สิบ
เมษายนนะฮะ ท่านประธานกรกตนะครับ คุณอิทธิพรบุญประค
นี่ไปแอฟริกา อ่านี่เห็นไหมนี่นะครับ อ่าแล้วก็มีท่านที่ไปที่สหรัฐนะฮะ อ่ามีอีกสองท่านนะครับ ค่ะ เออ ค่ะ
บ้าน เราหรือไม่ ค่ะนี่แหละกำลังจะ ชวนคุณมิ้วคุยเรื่องนี้เลย ครับ คือคือตรงเนี้ยคนก็เลยมีคำถามว่า เอ้า แล้วยังไงกันนะแล้วทำไมมันมีอะไร เล็กๆน้อยๆคลุกคลักคลุกคลักนู่นผิด นี่ผิด อะไรอย่างเงี้ยมันเยอะแยะไปหมดอะครับไม่หรือว่าประเทศอื่นเขาอาจจะ เขียนมือแบบนี้หรือเปล่าคะนี่แหละฮะกำลังจะชวนทุกท่านคุยเรื่องนี้เลยคือนอกจากเรื่องของในเชิงเทคนิควิธีการในการบริหารจัดการการเลือกตั้งแล้วอาจารย์คะ ค่ะ
ไปดูงานต่างประเทศได้รับเอาความคิดหลักการสำคัญของการเลือกตั้งมาหรือเปล่า
นะที่เขาเรียกว่าการเลือกตั้งนั้นต้องเป็นไปโดยเสรีและเป็นธรรม
ต้องได้อะไรมาบ้างนะ คือไอ้คำว่าหลักการเลือกตั้งที่เสรีและเป็นธรรมหรือ free and fair electionอ่าแต่ได้ประโยชน์อะไรมาบ้างหรือเปล่า
พอมาในบ้านเราเนี่ยมันถูกตีความ
เป็นคำว่าการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม เราจะได้ยินคำ
นี้มาโดยตลอดนะครับคราวนี้การเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ยมันกลายเป็นการ
ช่องให้เกิด การแทรกแซงในกระบวนการเลือกตั้งได้ โดยชอบธรรมนะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยอำนาจรัฐโดยกระบวนการต่างอะไรก็ตามแต่นะครับ

เราจะเห็นได้ว่ากฎหมายหลายเรื่องเนี่ยที่ออกมาเพื่อที่จะเข้ามากำกับการเลือกตั้ง

หรือแม้กระทั่งล่าสุดที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน
หรือแม้กระทั่งเรื่องของกติกาในการเลือกตั้งต่างๆหลายๆอย่าง
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้มันก็ดีแล้วครับ
ทิศทางหนึ่งทำให้เกิดเรื่องการพัฒนาการเลือกตั้ง
แต่ในอีกทิศทางหนึ่งมันก็ถูกเอามาใช้อย่างไม่สร้างสรรค์
เป็นเครื่องมือทางการเมืองนักร้องนี่เต็มไปหมดเลย
ที่เอาเรื่องของกฎหมายเหล่านี้มาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง
ดังนั้นเราจึงเห็นได้นะครับว่ากระบวนการในการเลือกตั้ง
มันไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยกลไกทางการเมือง
แต่มันไปถูกขับเคลื่อนด้วยกลไกทางกฎหมาย
แต่ความสำเร็จในการเลือกตั้งเนี่ยมันต้องขับเคลื่อนด้วยกลไกทางการเมืองนะครับ
เมื่อเบรกที่แล้วเราดูกันเรื่องของจำนวนผู้ใช้สิทธิ์นะฮะ
อย่างที่อาจารย์ปริญญาบอกเนี่ยแหละครับว่าจำนวนผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
เมื่อปี หกสอง มันตกลงมานิดนึงนะครับจากเมื่อปี สองห้า
คราวนี้ถ้าเราย้อนไปดูเนี่ยสามสิบกว่าปีที่แล้วเลยนะครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เลย การใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนั้นเนี่ย หกสิบสามจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะ
และหลังจากนั้นทิศทางแนวโน้มเนี่ยมันมาในทางบวกหมด

เอาที่ใช้ได้มันมาในทางบวกหมด
อาจจะมีหล่นมาบ้างก็คือครั้งที่แล้วนิดหน่อย

และเราจะเห็นได้เลยว่าในทุกครั้งที่มันมีเหตุทางการเมืองนะครับ

หลังการรัฐประหารปี สองห้าสามสี่ ตัวเลขผู้ใช้สิทธิ์เพิ่มขึ้น นะ ครับ
หลังการรัฐประหารปี สองห้าสี่เก้า พอเลือกตั้งปี ห้าสิบ ก็เพิ่มขึ้น
หลังการรัฐประหารปี ห้าเจ็ด พอเลือกตั้งปี หกสอง นะครับ
ก็มาในทิศทางที่ เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นภาพว่า
เรื่องของการที่ประชาชนนั้นต้องการใช้การเลือกตั้งเป็นเครื่องมือเนี่ย

แล้วก็ทิศทางในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีการยกระ

การยกระดับของจำนวนผู้ไปใช้สิทธิ์เพิ่มอย่างเห็นได้ชัด
หลังการมีรัฐธรรมนูลปี สี่สิบ ก็มีการยกระดับนะอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยยิ่งกกตหรือคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย
ไม่เชื่อมโยงกับสังคมเนี่ยโอกาสที่จะสร้างเกิดการเลือกตั้งที่สำเร็จเนี่ยมันยาก
หรือได้รับการยอมรับนี่มันยากเพราะว่าจะโดยทฤษฎีก็ดีนะครับ
หรือว่าโดยภาคปฏิบัติทั่วโลกเนี่ยก็ตรงกันหมดว่า
ความสำเร็จในการเลือกตั้งมันจะต้องเกิดจากสามส่วน
คือผู้สมัครพรรคการเมืองในฐานะผู้เล่นนะ
กตในฐานะกรรมการและพี่น้องประชาชนผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ต้องขับเคลื่อนด้วยกันเพราะฉะนั้นการใช้กลไกทางกฎหมายเนี่ย
แบบที่กรกตทำเนี่ยนะมันไม่ได้เป็นเครื่องมือแห่งความสำเร็จในการเลือก
อาจารย์ปริญญาคะมองไปในทิศทางเดียวกันไหมคะ?
คือผมคิดว่าอย่างนี้ฮะเมื่อวานเนี่ยก็มีแถลงการของกกตออกมา
น่าสนใจนะครับไม่ทราบว่าได้เป็นข่าวในไทยรัฐทีวีหรือเปล่านะฮะ

เพราะฉะนั้นการก็พูดถึงว่ากปนเนี่ยคือหัวใจของการเลือกตั้ง
เขาก็ให้ข้อมูลว่าเรามีกปนทั้งหมดกี่คนเขาสรุปตัวเลขแสนหน่วยนะประมาณ
คือหน่วยหนึ่งประมาณสิบคน พูดกลมๆนะครับเพราะว่าเฉลี่ยเนี่ยหน่วยหนึ่งแปดร้อยคนมีกปน. ค่ะ
กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเก้าคนแต่ถ้าหากว่ามีเกินแปดร้อยก็เพิ่มอีกร้อยละหนึ่ง
คนก็มีกบนอีกหนึ่งก็เฉลี่ยว่าหนึ่งแสนหน่วยก็มีหน่วยละสิบคนก็มีหนึ่งล้านคน
ก็พูดถึงว่ามันเป็นการมีส่วนร่วมของประชาชนเขาไปนับว่ากปนเนี่ยหนึ่งล้านคนก็คือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ที่มาร่วมเป็นกรรมการประจำหน่วย ผมเข้าใจว่า ผมพูดเราพูดเรื่องกกตเนี่ยผมก็เลยคิดว่า อ่า
อย่างผมพูดถึงเนี่ยผมก็จะแยก ระหว่างกกตหกเจ็ดคนซึ่งตอนนี้มีหก หกคน นะ ยังไงอาจารย์ อ่า
นะครับกับตัวคนที่ปฏิบัติงาน ผมเข้าใจว่าตัวคนที่ปฏิบัติปฏิบัติงานเนี่ยเขาก็เอาใจใส่นะ อ่า
มีข้อผิดพลาดก็เป็นส่วนน้อยอย่างวันนี้ผมไปเลือกตั้งเนี่ยก็เรียกว่าได้รับการเอาใจใส่
แล้วก็ดูบรรยากาศก็เป็นไปเรื่องของการแนะนำความช่วยเหลือ
วันนี้คาดว่าน่าจะพลาดน้อย น้อยน้อยน้อยเพราะว่าคราวนี้เนี่ยมันแยก แยกหน่วยหมด
มันไม่ได้เอาบัตรเนี่ยมารวมกันอยู่ในหีบเดียวกันจาก ยี่สิบ เขตเหมือนวันที่ เจ็ด ที่ผ่านมา

คือท่านสามารถทำให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นที่ สะดวกกับประชาชน

บัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเนี่ยมีชื่อผู้สมัครได้ไหม

เพราะว่า จะบอกว่าไอ้สี่ร้อยเขตเนี่ยนะ มันพิมพ์แตกต่างกันเนี่ยมันยาก

ไม่ไม่ทราบท่านใดได้บ้างฮะเอกสารแนะนำผู้สมัคร
แต่ละเขตนะครับแบบแบ่งเขตเขาแยกกันหมด
แบบบัญชีเนี่ยเหมือนกันแต่หน้าแรกที่เป็นแบบแบ่งเขตเนี่ยเขาแยกกันสี่ร้อยเขต
เอกสารแนะนำนะครับส่งให้ครัวเรือนละหนึ่งเล่ม
ก็ประมาณสัก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ล้านเล่มแยก สี่ร้อย เขตแตกต่างกันได้
ทำไมบัตรเลือกตั้งท่านทำให้แตกต่างกันไม่ได้
แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือเลือกตั้ง เลือกตั้ง ล่วงหน้านะครับของเราเนี่ยนะครับ
ที่มันมีปัญหามากแบบนี้ ทำอย่างไรคราวหน้าปัญหามันจะไม่เกิด
รวมถึงในต่างประเทศด้วยผมเข้าใจว่าที่เราพูดถึงที่ท่านไปไปดู งาน ครับ ไป ดูงาน ไปดูงาน
ผมเข้าใจว่าเป็นการไปติดตามเรื่องการเลือกตั้งล่วงหน้าในต่างประเทศ

เข้าใจว่าอย่างนั้นแต่ประเด็นผมคืออย่างนี้ในต่างประเทศก็มีคนเลือกตั้ง
เป็นเรื่องน่าดีใจนะครับผมเองก็เคยเลือกตั้งในต่างประเทศมาตอนเรียนอยู่ที่เยอรมันครับอืม
ผมเรียนว่ามีคนเลือกตั้งสักหลักแสน ก็หลายแสนคนนะครับครับ
แต่ถ้าเทียบกับเลือกตั้งล่วงหน้าซึ่งมีสองล้านกว่าคน นะครับ อืม
การเอาใจใส่กับเลือกตั้งล่วงหน้าดูจะน้อยไปหน่อย
ผมก็หวังว่าผมก็ดูข่าวจากคุณภาคภูมินะ
ว่า มี ทางไปรษณีย์ไทยเขาบอกว่า ทางไหนฮะ
อ่านลายมือที่จ่าหน้าไม่ออกสามแสน ซองเนี่ยอาอ๋อ
อันนี้ แต่กกตออกมาชี้แจงแล้วกกตบอกว่า ไม่ถึงขนาด
เหลือหนึ่งหมื่นกว่าซองแล้วก็วินิจฉัยเรียบร้อย
แล้วก็ส่งไปให้กับเขตเรียบร้อยแล้ว
ผมเองก็ได้ฟังอย่างนี้ก็เบาใจ
เพราะถ้า หากว่าปัญหาใหญ่คือนี้นะครับ ครับ
ถ้าหากว่าตัวผู้ใช้สิทธิ์กับตัวบัตรมันไม่
มันเขย่งกันเมื่อไหร่ มันเป็นเรื่อง อ่า
ดังนั้นเนี่ยที่ที่เขาต้องทำคือเขาทำให้การใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าของแต่ละเขต
กับบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าของแต่ละเขตเนี่ยมันต้อง ตรงกัน
แต่ถามว่าตรงกันเนี่ยข้างในเนี่ยมันแน่ใจไหมผมก็ไม่ทราบ

ใช่แต่ก็หวังว่ามันจะตรงกัน อาจารย์
เป็นผลมาจากอะไรก็เป็นผลมาจากการแก้รัฐธรรมนูลที่ไม่สะเด็ดน้ำไง
นะคือตอนที่แก้รำนูนเนี่ยถ้าทั้งแพ็คเกจมันต้องหกมาตรานะ
ค่ะ สำหรับการจะเปลี่ยนระบบเลือกตั้ง แ ต่ปรากฏว่าแก้ไปได้สาม ครับ
ตอนนี้ก็ยังคงเหลือเรื่องวิธีการสมัครที่บอกว่าต้องไปสมัครสสแบบแบ่งเขตก่อน
แล้วจึงมาสมัครสอสอบัญชีรายชื่อ ก็เลยทำให้แต่ละพรรคเนี่ย
เขาจะไปได้หมายเลขแต่ละเขตเนี่ย ที่ต่าง กันไปแ ล้วค่อยมาบัญชีราย ชื่อหนึ่งหมายเลขเหมือนกัน กระจัดกระจายไปหมดเลยอ๋องั้นมัน ก็ต้องดู ค่ะ
ในเชิงมหาภาคเรื่องของกฎหมายด้วยเราไม่ได้จะไปจี้เฉพาะเจ้าหน้าที่ประจำหน่วย

คือเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาจนกระทั่งทำให้ครั้งนี้
เกิดการเลือกตั้งที่เรียกง่ายๆว่าเป็นหลายเบอร์ทั่วประเทศ
นะผมสอนลูกศิษย์เนี่ยนะครับอาจารย์ครับ
ลูกศิษย์บอกให้ตกลงอาจารย์หลายเบอร์ทั่วประเทศหรือหลายเบลอทั่วประเทศ

อาจารย์ทั้งสองท่านนะคือถ้าเกิดจะเทียบเมื่อปีหกสองเนี่ย
มันเคยมีกรณีปัญหาที่ตอนนั้นเห็นชัดแล้วต้องวินิจฉัยกัน
ก็คือบัตรเลือกตั้งจากต่างประเทศที่ส่งมาช้า
ซึ่งกรกตเขาวินิจฉัยว่าบัตรส่งมาไม่ทัน

แต่ครั้งนี้มันเกิดกับเลือกตั้งล่วงหน้า

อันนี้ท่านผู้ชมดูพร้อมกันไปด้วยนะครับ
นี่คือบรรยากาศของหน่วยเลือกตั้งต่างที่ใกล้ปิดหีบนะฮะ

ตามต่างจังหวัดด้วยเดี๋ยวจะมีให้ดูไปด้วย
ส่วนปัญหาต่างเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันจะมีปัญหาเรื่องไหนที่มันจะนำไปสู่การเป็นหัวเชื้อ
ว่าอาจจะทำให้การเลือกตั้งต้องเป็นโมคะ
หรือว่าต้องเลื่อนไปก่อนยังประกาศไม่ได้ต้อง

งี้ฮะ รัฐธรรมนูญเราเนี่ยก็ไปให้เวลากกตตั้งหกสิบวันเนี่ย ในการ

กระทรวงมหาดไทยจัดเนี่ยเลือกตั้งเสร็จประกาศเลย
แต่รัฐธรรมนูญสี่สิบเนี่ยไปให้เวลากกตสาม
สิบวัน ให้สแกนดูก่อนนะมีใครถูกร้องเรียนมีใครมีหลักฐานว่าซื้อเสียงคดโกงมาก็ได้ให้ใบแดง ครับ อ่า
ทีนี้พอมาถึงปีปีหกสิบเนี่ยกกตเข้าไปบอกว่าสามสิบวันมันน้อยไปขอหกสิบขอหกสิบวัน
แล้วกรรมการร่างมูลก็ให้ ก็เลยกลายเป็นเวลาจากสามสิบวันซึ่งก็มากเกินไปอยู่แล้ว ค่ะ
เลือกตั้งเสร็จนะครับ คุณมิ้ว เลือกตั้งเสร็จเนี่ยเรายังไม่รู้ผลอะกกตเขาสามารถที่จะมีเวลาถึง สามสิบ วันค่ะ
คุณมิ้นออกใช่ไหมครับว่าทำให้การตั้งรัฐบาลก็ล่าช้าออกไป ลากไปเรื่อยๆ ลากไปเรื่อยๆ
ทีนี้ ไอ้ปีหกสิบไม่ได้แก้ปัญหานี้แล้วยังไปเพิ่มเป็นหกสิบวัน แล้วผลลัพธ์คือว่าทำให้เรามีช่วงเวลาที่เลือกตั้งเสร็จ ค่ะ
แล้วไม่รู้ว่า ผลการเลือกตั้งที่เป็นทางการคืออะไร มันก็ ทอดยาวมา แต่ว่า คืออย่างนี้ หกสิบวัน แต่ ว่าแต่ว่าแต่ว่าถ้าหากว่าประกาศผลจนมีสสถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จริงๆแล้วช่วงเวลาตรงนั้น ค่ะค่ะผลอย่างเป็นทางการที่ ต้องภายในกี่ภายในเมื่อไหร่ครับภายในหกสิบวัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มีเวลา หกสิบวันครับ ค่ะ
คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนเมื่อไหร่ สภาก็เปิดประชุมได้ นะครับในทางปฏิบัติก็ประมาณสักสามสิบกว่าวันที่กกตเขาทำในคราวที่แล้ว อืม งั้นไล่
ช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยกกตเขาต้องทำ อะไรบ้าง นั่นแหละ
จะมีผลอะไรกับการเป็นหัวเชื้อให้ให้โมคะหรือไม่โมคะ เรื่องคำถาม
คนถามคุณภาคภูมิเนี่ยนะครับถามว่าวันนี้จะเกิดเหตุไหมผมว่าไม่ เพราะว่ามันไม่ยุ่งเหมือนเมื่อวันที่เจ็ดแล้ว

แต่ว่าวันที่เจ็ดเนี่ย มันจะมีผลเพราะว่าวันที่เจ็ดมันคือสี่ร้อยเขตนะ บัตรที่ส่งไปผิดมีสี่ร้อยเขต มันมีหลาย ค่ะ
แต่ถ้าหากว่ากกตเขายืนยันว่าเขาตรวจสอบแล้ว แล้วตัวเลขก็ชนกันหมด
มันก็ไม่รู้ไง ว่าว่าว่ามันว่ามันผิดหรือเปล่า มันอาจจะถูกหมดหรือมี ผิดอยู่ในนั้นเราไม่รู้ได้ อืม ค่ะอา
แต่พอตัวเลขมันชนกัน คือระหว่างผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าของเขตนั้นกับบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าที่มาถึง ครับ
มันชนกันคือเท่ากันมันก็เท่ากับว่าผมว่าไม่ถึงไม่ถึงขนาดที่จะทำให้การเลือกตั้งคราวนี้มันเสียไป

ห่วงกว่าคือ เรื่องนี้ครับห่วงกว่าคือหลังเลือกตั้ง เรื่องยุบพรรค ค่ะ ยังไงฮะอ่
อันนั้นน่าห่วงกว่า คือ เดี๋ยวอาจารย์ขอ อนุญาตดูหน้าจอไปด้วยกันแป๊บหนึ่งพี่อุ๋ยขออนุญาตนิดเดียวค่ะ
เนื่องจากคำถามพี่อุ๋ยแหละว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย
จะส่งผลถึงขั้นทำให้การเลือกตั้งล่วงหน้าเป็นโมคะหรือไม่
เราไล่เรียงห้าปัญหาใหญ่ให้อาจารย์ได้ดูนะคะ
หนึ่งก็คือไอ้หน้าซองนั่นแหละค่ะอาจารย์ไอ้ใสเหล็กผิดอะไรผิดนะคะ
สองก็คือหน้าหน่วยอะค่ะเรื่องของแนะนำผู้สมัครรายชื่อพักนะคะ
สามก็คือยังเป็นเรื่องของซองนะคะก็คือเรื่องของที่ต้องมีการแปะสก๊อตเทป
แล้วก็เซ็นชื่อทับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์รอคิวนานเกินไป
อันนี้ก็อาจจะไม่ได้หนักอะไรมากมายพบการแจกบัตรเลือกตั้งผิดเขต
อันนี้ทีมข่าวของเราสรุปมาให้ดูค่ะว่า ห้า ปัญหาใหญ่ของการเลือกตั้งล่วงหน้าที่เกิดขึ้นมากที่สุด
มันมีปัญหาเหล่านี้ไอ้ปัญหาเหล่านี้ มันอาจารย์มองว่ามันเป็นปัญหาในระดับไหน
จะถึงขั้นเป็นความผิดขนาดไหนครับค่ะ
จุดตัดมันอยู่ที่ว่าประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ย
กระทบต่อหลักการสำคัญในการเลือกตั้งที่ปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญไหม
ถ้ามันกระทบเนี่ยอย่างเช่นการเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยลับ
เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า การเลือกตั้งหันคูหานอกหน่วยเลือกตั้ง ปรากฏว่าเป็นโมฆะ ครับ
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การเลือกตั้งเกิดขึ้นได้ไม่พร้อมกันทั้งหมด
ขัดกับหลักการที่การเลือกตั้งร่วมกันทั่วไป
เพราะว่ามีการไปปิดม็อบอะไรต่างคนเข้าไปเลือกตั้งได้ไม่พร้อมกันทั้งหมดทั่วประเทศ

นะเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยถ้าสรุปจากปัญหาที่ทีมข่าวโชว์ให้เห็นเนี่ย
สี่ห้า ประการนี้มันเป็นปัญหาในการบริหารจัดการการเลือกตั้ง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องเหล่านี้มันสะท้อนถึงประสิทธิภาพของกกตนะ
ดังนั้นประสิทธิภาพกับวันระยะเวลาในการรับรอง
ประกาศผลการเลือกตั้งมันไม่ได้สัมพันธ์กันเท่าไหร่

แล้วมันจะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้น

แต่สุดท้ายขยายออกไปตามรัฐมนูลหกสิบก็เหมือนเดิม

อะไรที่บอกได้ว่ามันเป็นปัญหาอย่างเช่นกรณี ใบส้ม ครับ
ที่เป็นใบส้มใบแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทย
ค้างคาใบ เดียวด้วย ยังค้าง คาอยู่ใบ เดียวด้วยไม่กล้าให้อีกไม่กลแล้ว ก็ไม่กล้าแจกอีก แล้วค่ะ
ใช่ครับเพราะสารชั้นต้นก็ตัดสินแล้วว่ากกตให้ใบส้มผิดพลาด
นะอันนี้คือเป็นปัญหาที่สะท้อนภาพให้เห็นว่า
นี่คือปัญหาในเชิงประสิทธิภาพการบริหารจัดการการเลือกตั้งค่ะ

กฎหมายเนี่ยมันก็เป็นกรอบตัวหนึ่งละนะ
ที่ไปกำหนดในเรื่องของไม่สามารถจะใช้เบอร์เดียวทั่วประเทศได้
นะเพราะเป็นหลายเบอร์ทั่วประเทศในการบริหารจัดการอีก

หมายเลขของบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขต
มันก็จะออกมาแบบที่เราเห็นคือไม่ มีชื่อไม่มีพรรคมีแต่เลขครับ
ก็ทำให้คนสับสนได้ไม่น้อยนะครับ

ถ้าส่งผิดแล้วมันไปเช็คได้มันก็ยังพอจะทราบได้ว่า
นั้นเป็นบัตรไม่ตรงเขตแต่ถ้าเช็คไม่ได้เนี่ย
อาจจะไปเติมคะแนนให้ผิดเขต ได้ด้วยซ้ำไปนะครับ ค่ะ
คือในห้าปัญหาเนี่ยผมคิดว่าสอง สาม สี่ ห้าเนี่ยรอคิวนาน

เซ็นซองไม่แปะเทป เซ็นไม่ตรงอะไรเงี้ยอันเนี้ย

ไม่ได้ทำให้ เจตนารมณ์ของประชาชนเสียไป เล็กน้อย อา
ไอ้ข้อหนึ่งเนี่ยไอ้ข้อหนึ่งเนี่ยพอใส่รหัส ด้วยนะคะ
ใส่รหัสหน้าซองผิดเนี่ยมันไปผิดเขตเลย

ถ้าเกิดถึงเวลาเอาบัตรมานับแล้วเนี่ย
ถ้าบัตรมันครบ ตรงกัน ไม่มีปัญหา ครับ ไม่มี ตรงกัน
คือที่ไม่มีปัญหาคืออย่างนี้คุณคุณภาคภูมิไม่ไม่อาจพิสูจน์ได้ว่ามีปัญหา ที่มาที่ไป
มันตรงกันแล้วไม่รู้เลย ครับ

ดังนั้นวิธีการคือเขาต้องทำให้มันให้มันตรงกัน
แต่ว่าข้างในตรงกันไหม

ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องที่ต้องทำนะในคราวหน้านะครับ

อาจารย์อย่างครั้งนี้งบประมาณการเลือกตั้งที่กรกตได้มานะฮะ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้า

ภูมิไปดูนะคุณภาคภูมิไปดูนะ มันน่าจะพอสำหรับการทำ
หมดไปกับ เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยเท่าไหร่
มันมีวิธีการที่ถูกกว่านี้เอาง่ายๆนะครับ
นี่เราพูดไปถึง หลังเลือกตั้งไปแล้วนะครับ
เราทำยังไงให้ใช้งบประมาณน้อยกว่านี้แล้วมีความผิดพลาดน้อยกว่านี้
ในประเทศทั้งหลายที่ท่านไปดูงานมา
เขาใช้วิธีใช้วิธีการเลือกตั้งทางไปรษณีย์ทั้งสิ้น อืม

ผมถามว่าสุดท้ายแล้วที่เลือกตั้งล่วงหน้ากันไปเนี่ย
ล้านกว่าคนสุดท้ายใครส่งกลับไปที่เขต
ไปรษณีย์ครับแล้วถามว่าประเทศต่างๆทั้งหมดที่มีเลือกตั้งล่วงหน้าหกเจ็ดสิบประเทศเนี่ย
ส่งกลับมาไทยยังไงครับก็ไปรษณีย์ อ่าจริง
อาจารย์ให้ให้เราเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วเราเขียนเองใส่เองแล้วเราส่งเองอะไรอย่างเงี้ยหรอ
คือมันอย่างนี้ฮะมันมีวิธีการของมันนะครับ

ความผมพูดอย่างนี้อาจจะอาจจะดุไปหน่อยนะครับ
แต่ความเหลวไหลของการเลือกตั้งล่วงหน้าคืออะไรครับ
เราทำให้ บัตรโหลกับซองโหล
แล้วจ่าหน้าด้วยลายมือคนซึ่งมีโอกาสผิดพลาดนะครับ
ประมาณสักสิบเขตบางเขตบางบางหีบก็ยี่สิบเขต
มารวมกันแล้วมาใส่ในซองใส่ลงไปเนี่ยในรังเดียวกัน
แล้วไปให้เจ้าหน้าที่ของปริศนีย์ไทยมาคัดแยกออก
แล้วก็เจอปัญหาว่าลายมืออ่านยากบ้าง กรอกผิดบ้าง

ผมคิดว่า วิธีการที่ ไม่มีข้อผิดพลาด
หรือมีก็น้อยมากนะครับแล้วก็สะดวกต่อทุกฝ่าย
สำคัญคือใช้งบประมาณน้อยเนี่ยมันมีวิธีพวกนี้อยู่

มันมีช่องโหวอะไรไหมคะถ้าหากจะใช้วิธีตามที่อาจารย์ปริญญาแนะนำ
เรื่องของการส่งปรายศนีย์ประชาชนก็ส่งเองเลย
ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เราสามารถทำได้นะ ครับ ค่ะ ค่ะ
และพัฒนาให้ดีกว่าประเทศเยอรมันอเมริกาด้วยซ้ำไป
ประเทศเหล่านั้นเนี่ยนะครับถ้าผมต้องการจะเลือกตั้ง นะครับ ครับ
เพราะว่าวันเลือกตั้งจริงเนี่ยผมไปเลือกตั้งไม่ได้
จะด้วยเหตุผมวันนั้นผมไปทำงานที่อื่น
หรือผมมีที่ทำงานนะครับหรือที่ที่ผมเรียนเนี่ยมันคนละที่
กับที่ผมมีชื่อในทะเบียนบ้านหรือผมอยู่ต่างประเทศ
ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยนะครับจะได้รับการอำนวยความสะดวกให้เลือกตั้งได้
แล้ววิธีการเขามีแบบเดียวคือทางไปรษณีย์
ผมก็แค่ลงทะเบียนไปแล้วผมก็จะได้บัตรเลือกตั้งพร้อมซอง มา สองซองอืม
ซองแรกเป็นซองเปล่าเลยนะครับ ไม่มีอะไรเขียนเลย นะครับ ค่ะ ค่ะ
เลือกตั้งเสร็จปั๊บก็ใส่ซองแล้วใส่ในซองอีกซองหนึ่งซองข้างนอกเนี่ยจะมีจ่าหน้าไว้หมด ค่ะ
ซึ่งไม่มีทางผิดพลาด นะครับแล้วก็ไปรษณีย์ก็ส่งไป อืม
ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะทำให้มั่นใจมากขึ้นว่าความผิดพลาดจะไม่มี
ก็ทำให้ไปรษณีย์ทุกแห่ง ไปรษณีย์ไทยทุกแห่ง
นั้นไปรษณีย์เขายินดีทำนะครับ ทำให้สถานีของไปรษณีย์ทุกแห่งเนี่ยเป็นที่ที่ อา

เพราะมันมีทุกเขตอยู่แล้วถูกไหม อาจารย์ ใช่ครับเลือกตั้งล่วงหน้าทั้งต่างประเทศ
ทั้งในประเทศในเขตนอกเขตก็ให้เป็นแบบเดียวไปค่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วคนส่งไปที่เขตก็คือไปรษณีย์อยู่ดี
ไอการที่เอามารวมกันในหีบแล้วไปรษณีย์มาแยกออกเนี่ย รวมมัน แล้วก็ไปรวมใหม่
มันเป็นเรื่องที่มัน มันไม่ควรต้องมาทำอะ ซ้ำซ้อนเนาะ
แล้วมันก็หมดเงินไปกับสิ่งนี้เนี่ยเป็นพันล้าน
แล้วไม่ได้อ่านในคนที่เขาดูการเลือกตั้ง

คือคนเขามองไปถึงขั้นที่ว่าออนไลน์ได้ไหมอาจารย์ ใช่
เลือกตั้งออนไลน์ได้ไหมอาจารยุทธพร?
ผ่านโทรศัพท์มือถืออันนี้จะไม่เป็นปั ญหากับเรื่องของ อา
ความสะดวกในการเลือกตั้งแล้วก็มันมีเทคโนโลยีที่กำกับได้

แต่ที่จริงกรกตก็เคยมีเครื่องเลือกตั้งอิเล็กทรอนิกส์นะ
กระเป๋าเขียวๆว่าหิ้วกันมาเป็นสิบปีแล้วนะ
หิ้วไปหิ้วมาจนปัจจุบันไปให้เลือกประธานนักเรียนในโรงเรียนยืมใช้แล้ว ค่ะ
ยังไม่ได้เคยถูกเอามาใช้นะ
อย่างเช่นลิทัวเนียเนี่ย แต่คนอาจจะกังวลว่าถ้าเกิดใช้ลักษณะออนไลน์มันมี
มันมีบล็อกเชนที่ควบคุมกำกับต้องออกแบบวิธี

คือจริงๆ เนี่ยจะทุจริตหรือไม่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนได้แล้ว
ถ้ามีกระบวนการในการตรวจสอบควบคุมกำกับจากภาคประชาสังคมที่ดี
อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับความสำเร็จมันต้อง
กกตผู้สมัครพรรคการเมือง แล้วก็ภาคประชาสังคมอา ประชาชน
กำกับเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะทุจริตกันได้ง่าย
แล้วใช้เทคโนโลยีอย่างเช่นบล็อกเชนเนี่ยเข้ามากำกับ
คริปโตเคอเรนซีซื้อขายเงินเป็นพันล้าน
เรายังสามารถจะเชื่อใจได้เลยเพราะฉะนั้นกระบวนการการออกแบบที่ดี
มันสามารถที่จะทำได้ แล้วก็ในกรณีของที่เราคุยเมื่อสักครู่นะครับ
บัตรเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยการแก้ปัญหาต้องไปอย่างละเอียดอ่อนนะ
เพราะถ้าไม่ละเอียดอ่อนเนี่ยถึงขั้นไปผิดถึงหลักการเลือกตั้ง
เนี่ยอาจจะทำให้การเลือกตั้งมันโมฆะได้เช่น ก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่า ค่ะ
กกตจะตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งมาแกะซองดูว่าอันไหนส่งไปผิดหรือ
อันนั้นอาจจะไปขัดกับหลักการ เลือกตั้งโดยลับห้ามแกะนะ ห้ามแกะเลยนะ
แกะแล้วยุ่งเลย จริงๆเนี่ยมันมีกฎหมายที่เขียนไว้อยู่แล้วครับ
ก็คือกฎหมายเลือกตั้งสส ปี สองห้าหกหนึ่ง ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมปี สองห้าหก ครับ
มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เขาแก้แล้วนะครับ คือถ้ามันมีบัตรเขย่งเกิดขึ้นเนี่ย ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่เข้าเหตุในเรื่องของการทุจริตหรือว่าไม่เป็นผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ
นะในเรื่องผลการเลือกตั้งกกตสามารถสั่งยุติได้
ซึ่งในกฎหมายปีหกหนึ่งไม่เขียนเขียนแค่ว่าให้มีการรายงาน
แต่ว่าไม่บอกถึงเรื่องว่ากตมีอำนาจยุติ
แต่กระนั้นก็ดีถึงมีอำนาจยุติถ้ามันเข้ากรณีว่าไม่ทุจริต
หรือว่าไม่ส่งผลต่อความเปลี่ยนแปลงของคะแนนเสียงแพ้ชนะเนี่ยนะครับ
แต่ก็ต้องคำนึงถึงหลักที่พี่น้องประชาชนนั้นได้ไปใช้สิทธิ์ด้วย